ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะฮะขับรถกระบะกันไปสามคนพ่อแม่ลูกนะครับบนถนนบางนาตราดขาออกมุ่งหน้าชนบุรีประมาณหลักกิโลเมตรที่๓๓ซึ่งอยู่ในช่วงของตะบนบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการอยู่ดีดีมันมีท่อนเหล็กเนี่ยฮะ
เนี่ย เนี่ยฮะเดี๋ยวดูนะครับ
เด้งพื้นถนนทีหนึ่ง ใช่เหมือนพื้นถนนไม่เรียบด้วย
เด็นมา คือบางทีเราก็ระวังของเราอย่างเต็มที่แล้วนะ
ใช่ดูแต่ไอ้เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันไม่คาดคิดอะ
เราจะไปทำยังไงในเมื่อคันอื่นเขาไม่ได้ระมัดระวังอะไร
ใช่ไหมปล่อยให้ของขนาดนี้มันตกลงมาได้ยังไง

เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ทำให้ผู้ที่อยู่ในรถได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็คือผู้ที่เป็นแม่นะฮะ
ซึ่งนั่งอุ้มลูกชายวัยขวบเศษอยู่บนตัก
ซึ่งโชคดีที่ไอ้เหล็กที่มันร่วงมาจากรถบรรทุกที่มันพุ่งทะลุกระจกรถกระบะของเขาเนี่ย
คือมันโดนที่บริเวณใบหน้าของคนเป็นแม่เนี่ย
แต่มันเฉียวหัวของลูกชายนิดเดียว

ก็จอดรถแล้วก็ลงมาดูเนี่ยครับ

หลังจากเกิดเหตุนี้นะครับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่สมุทรปราการนะครับ
ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากนายอานนท์เทียมกลางที่เป็นเจ้าของรถกระบะ
เป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้
นายอานนท์เล่าว่าตัวเองมีอาชีพเป็นคนขับรถส่งของ
วันเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งของที่ท่าเรือคลองเตย
ก็มีภรรยากับลูกชายวัยขวบเศษไปด้วย
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงสะพานข้ามคลองจุดถนนบางนาตราด

ตรงจุดนั้นเป็นเนินแล้วถนนก็เป็นทางลาด
จู่มีเหล็กร่วงลงมาจากรถบรรทุกที่อยู่คันข้างหน้า
เด็นหลุดออกมาจากรถแล้วก็กระแทกไปที่ถนน
เด้งขึ้นมากระแทกหน้ารถเขาทะลุกระจกเข้ามาที่ฝั่งข้างคนขับนะฮะ
ภรรยาถูกแผ่นเหล็กที่พุ่งเข้ามาเนี่ยซึ่งน้ำหนักกว่าสิบกิโลกรัม
แทกเข้าที่ใบหน้าอย่างแรงค่ะซึ่งเข้าไปตรงช่วงใบหน้าทางฝั่งซีกหนึ่งของศีรษะนะฮะ
จนกระทบอย่างรุนแรงซึ่งโชค
ที่ไม่เข้าไปทั้งแบบเต็ม ส่วนลูกชายวัยขวบเศษเดชะบุญโชคดีมาก
ที่ไม่โดนเพราะตอนนั้นภรรยาอุ้มนั่งไว้บนตัก
นิดเดียวนะฮะโอ้โห ใช่ แต่ภรรยาโอ้โหหน้าแบบ

โอ้โหคือหัวนิดเดียวอะถ้าโดนแผ่นเหล็กเมื่อกี้เข้าไปเนี่ย เรียบร้อยเลย

กทะลุผ่านกระจกเข้ามาเขารู้สึกเป็นห่วงลูกและเมียมาก
คือนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเหล็กอันนี้โดนหน้าภรรยาเต็ม
หรือว่าโดนหัวลูกชายจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ภรรยาของเขาก็ตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ประมาณสามเดือนด้วย
ถ้าภรรยาเขาเป็นอะไรไปตัวเองและลูกคงจะอยู่กันไม่ได้
ตรงช่วงที่ว่าเกิดเหตุก็คือเป็นสะพาน
คิดว่าโดนลูกเพราะว่าลูกผมนอนอยู่บนตักเมียครับ
เราก็ได้ยินเสียงลูกร้องเราก็เลยจอด
แล้วก็เลยไม่ได้ตามรถคันนั้นต่อครับ

ยังมีอาการบาดเจ็บตรงบริเวณ
ใต้เปลือกตาอยู่ครับเพราะว่าได้เข้ารับการ
ผ่าตัดก็คือเหล็กใส่เหล็กอะครับพี่
พอดีต้องล้อกระดูกออกกระดูกมันแตกละเอียดหมดเลย
ก็เลยต้องเลาะแล้วก็อาศัยเหล็กแทนครับ
คือมันหลบไม่ทันจริงอะเดี๋ยวท่านดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
คนขับรถกระบะนะครับตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็อยู่กับหนูน้อยวัยขวบเศษที่เป็นลูกชาย
แผ่นเหล็กที่มันพุ่งเข้ามาเนี่ยมันไม่โดนหน้าเต็ม
ไม่อย่างนั้นคงไม่รอดนะฮะคงไม่มีโอกาสมานั่งเล่าเหตุการณ์
ให้คุณสุดปรีดาผู้สื่อข่าวของเราฟัง
เธอบอกว่าจนถึงณขณะนี้ยังปวดศีรษะ
ใบหน้าซีกขวาที่ถูกเหล็กกระแทกเนี่ย
มึนแล้วก็ชามากนอนก็ลำบากต้องนอนตะแคงฝั่งเดียว
แต่อาการก็ถือว่าก็ดีขึ้นตามลำดับ
ว่าพรุ่งนี้น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้
ส่วนสามีก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าอยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคน

รวมไปถึงคู่กรณีที่เป็นคนขับรถบรรทุก
อยากให้ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น
ดูแลเรื่องสิ่งของต่างที่อยู่บนรถ
เรื่องนี้เกิดจากความประมาทนะฮะ
หากมีการตรวจตราให้เรียบร้อยกว่านี้
มันก็จะไม่เกิดเหตุแห่งความประมาท
มันจะช่วยลดอุบัติเหตุให้กับคนรอบข้างได้
เป็นความประมาทที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ

ก็เลยอยากถ้าเขาฟังอยู่ก็อยากให้เขาเข้ามารับผิดชอบ

คือผมก็อยากจะฝากถึงรถบรรทุกที่ว่ามีเหล็ก
ในส่วนที่ว่าจะต้องใช้ในการทำทาบคานอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็คืออยากให้มัดหรือว่าเก็บให้มันดีกว่านี้

และทำให้คนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน

ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกฮะ

แต่เขาบอกว่าอุบัติเหตุมันก็มาจากความประมาทนั่นแหละ

ถ้าหากว่าทางรถบรรทุกระมัดระวังมากกว่านี้ครับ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

บางพลีน้อยบอกว่ากำลังไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดบนถนนในที่เกิดเหตุอยู่ ใครเห็นรถบรรทุกคันนี้ ใครเป็นคนขับใครเป็นเจ้าของรถเป็นของบริษัทไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ติดต่อสภ.ค่ะ อืม บางพลีน้อยหน่อย ค่ะ แสดงตัวหน่อยรับผิดชอบนะคะ อืม ค่ะ อะอันนี้ เพราะมีคนบาดเจ็บ จากความประมาทของรถคุณ อืมครับ